ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อุกอาจที่พัทธลุงครับ
ผู้ชายคนนี้ฉายาของเขาคือป๋าเกียรติควรถบ
จะเป็นคนที่วัยรุ่นเนี่ยในพื้นที่เขารู้จักเพราะว่า
จะชอบไปช่วยเคลียร์ปัญหาให้กับกลุ่มวัยรุ่นเวลาทะเลาะกัน
ไปเที่ยวผับกำลังขับรถกลับบ้านมีคนตามมา
ขับรถประกบแล้วก็จ่อยิงฮะ
จ่อยิงกระสุนเนี่ยเจาะทะลุแก้มขวาออกแก้มซ้าย
แล้วก็โดนอีกหลายจุดอาการตอนนี้โคม่านะครับ
กู้ชีพกู้ภัยพัทธลุงช่วยเหลือนำตัวนายสมเกียจอายุ
สามสิบห้า ปี ฉายาของเขาคือป๋าเกียรติควรถบ
โรงพยาบาลพัทธลุงครับถูกคู่อริขับรถประกบแล้วใช้ปืนยิงใส่รถของเขา
รถเก๋งสีดำคันนี้ที่คนเจ็บเนี่ยขับมากระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่หลายส่วนครับ
บนร่างกายของนายสมเกียรติ แก้มขวาทะลุซ้ายนี่หนึ่งจุดสำคัญนะฮะ
นอกจากนี้ชายโครงขวากระสุนฝังในครับข้อเท้าด้านขวาโดนยิงอีกด้วยครับ
จุดอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับอีกหนึ่งคนที่นั่งมาด้วยบนรถกับนายสมเกียรติ
เป็นวัยรุ่นอายุ สิบแปด ชื่อในเต้ ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยครับ แม้แต่น้อยนะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นในเต้เขาบอกเขาหลับแล้วสะดุ้งตื่นตอนได้ยินเสียงปืน
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องครับพื้นที่หมู่ที่แปดในตัวเมืองพัทธลุง
นายสมเกียจคือคนด้านซ้ายบนจอนะครับคุณผู้ชมที่ตอนนี้คุณหมอกำลังเร่งช่วยชีวิต
จุดเกิดเหตุตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอรถเก๋งสีดำของนายสมเกียรติ
ร่องรอยคือโดนยิงบริเวณกระจก คือกระจกตรงนี้เห็นไหมฮะไปทั้งบานเลยอะ
นี่ครับ และประตูฝั่งคนขับมีร่องรอยกระสุนสองนัด
ประตูด้านหลังฝั่งคนขับเจอรอยกระสุนอีกหนึ่งนัดครับ
แล้วนี่ในในรถก็ยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะฮะ
เหล่านี้คือร่องรอยหลักฐานครับ เพื่อนรุ่นน้องที่นั่งมาด้วยในรถก็คือในเต้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปเที่ยวผับกันมา
แล้วนายสมเกียจกำลังขับรถเพื่อจะกลับบ้าน
จังหวะที่เดินมาขึ้นรถที่ลานจอดรถหลังผับ
ตอนนั้นเจอผู้ชายแปลกหน้ารูปร่างผอมสูงประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนครับ
ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนแล้วอยู่ๆก็ถามขึ้นมาเลย
ยิงสักแม็กไหม งงเลยฮะจู่ๆมาถามว่ายิงสักแม็กไหมคืออะไรเนี่ย
นายสมเกียจและตัวในเต้ไม่ได้สนใจฮะก็ขึ้นรถสตาร์ทแล้วขับออกมา
ขับออกมาได้แป๊บหนึ่ง ในเต้เนี่ยเขาผลอยหลับไป ได้ยินเสียงปืนดังประมาณ สามสี่ นัด
สะดุ้งตื่นเลยครับตกใจหันมาดูเฮ้ยเอ้าป๋าเกียรติฉายาของเขานะ
ปาเกียรติโดนยิงเหรอเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเลือดอาบเต็มตัวเลย
เต้บอกว่าปาเกียรติหรือว่านายสมเกียจเนี่ยมีคู่อริเยอะ
ไปเที่ยวทีไรต้องระมัดระวังตัวตลอด
แต่ยืนยันว่าล่าสุดที่ไปผับเมื่อคืนไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยสักคน
ออกมาก็แค่มาเจอผู้ชายที่พูดแปลกยิงสักแม็กไหม
แล้วปาเกร็ดก็โดนยิงจริงส่วนตัวของเขา
เนี่ยฮะโอ้โหคราบเลือดติดตัวเปื้อนเสื้อเขาด้วย
เพราะว่าอยู่ในรถพอดีไงพยายามที่จะช่วยเหลือปาเกียจตอนนั้น

ต่อมาครับพิสูจน์หลักฐานไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในรถของนายสมเกียรตินะครับ
พบว่าประตูด้านหน้าด้านหลังฝั่งคนขับมีร่องรอยกระสุนปืนนับแล้วสี่รูครับ
กระจกฝั่งคนขับก็พังเสียหายจากกระสุนปืนนะฮะ
ด้านขวานี่คือภาพล่าสุดที่พิสูจน์หลักฐานลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็ไปเก็บหัวกระสุนปืนเก้ามมฝังอยู่ในตัวรถ
ได้หลักฐานมาทั้งหมดเนี่ยสามหัวกระสุนด้วยกันนะครับ
ใส่ในซิปล็อกเอาไว้แบบนี้ฮะ
ก่อนจะไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยยอมรับ
รถนายสมเกียจนั้นมีกล้องหน้ารถ
แต่ น่าเสียดายกล้องไม่สามารถบันทึกอะไรไว้ได้เลยครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้พูดคุยกับพนักงานร้านข้าวต้ม
ชื่อว่านายสายอรุณ เป็นคนที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บ
เขาบอกว่าตอนนั้นกำลังทำงานอยู่ที่ร้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยมาจอดหน้าร้าน

นี่นะฮะป้าสายอรุณนะครับ
จากนั้นมีวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาขอความช่วยเหลือ
บอกป้าช่วยด้วยป้ามีคนโดนยิงบนรถน่ะ

แล้วก็ให้คนในร้านแจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ

ไม่รู้ไม่รู้เห็นไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วอยู่ก็เด็กก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือแล้ว
เด็กคนนั้นบอกว่ามันโดนยิงมาจากที่อื่น
ไม่ได้มันก็ยืนสั่นมันก็บอกแค่นั้นแหละ
มันบอกป้าป้าขอช่วยหน่อยแค่นั้นแหละ

ผมขอความช่วยเหลือหน่อยขอน้ำด้วยสักครู่
อย่างนั้นเลยแล้วพี่น้องแคทเชียร์เขาก็โทรหา ตำรวจกับกู้ภัย
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่แถวผับที่เกิดเรื่อง
ที่คนเจ็บเข้าไปเที่ยวก่อนที่จะมาโดนยิงนะครับ
แต่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยครับ
เพราะเพิ่งมาเปิดร้านตอนกลางวัน

หลังจากผับปิดเนี่ยประมาณตีหนึ่งเสียงเพลงก็เงียบไป
พอเสียงเพลงเงียบปั๊บ แป๊บเดียวครับ
ได้ยินเสียงปืนดังสวนขึ้นมาสามนัด
เหมือนไล่ยิงกันมาบนถนน
ซึ่งอยู่คนละฝั่งกับผับนะฮะ
ห่างออกไปประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
คือได้ยินเสียงดังเหมือนเหมือนปืนยิง

ก็เลยไม่ได้มีใครเอกใจหรือว่าสนใจอะไรนัก
รู้อีกทีอ้าวมีคนโดนยิงบาดเจ็บและอาการน่าเป็นห่วง
เป็นที่รู้จักของกลุ่มวัยรุ่นของพัทธลุง
เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำพยานไปแล้วหนึ่งปาก
แล้วจะเรียกคนใกล้ชิดของคนเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ตอนนี้ตั้งปมเอาไว้ว่าอาจจะเป็นปมขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่อย่างไร
และอาการตอนนี้ของนายสมเกียจนั้นยังคงน่าเป็นห่วง
แม้ว่าคุณหมอจะผ่าตัดเอากระสุนออกแล้วก็ตาม
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอาการบาดเจ็บและทางคดีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ